ก็พยายามจะเข้าไปขอประกันตัวอย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานนั้นเป็นวันหยุดวันนี้ก็จะเข้าไปอีกนะครับ
ล่าสุดเนี่ยความเคลื่อนไหวที่หน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่ง
อำเภอคลองหลวงที่ปฐุมธานีเนี่ยก็มีนักการเมืองจากฝ่ายพรรคฝ่ายค้านครับ
เช่นนายบรังสิมันโรมสสบัญชีบรายชื่อพรรคก้าวไกล
ก็เดินทางไปเยี่ยมกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกคุมตัวทั้งหกคน
โดยรังสิมันเนี่ยระบุว่าเดินทางมาปรึกษาแนวทางการขอประกันตัวผู้ชุมนุมทั้งหกคนกับเจ้าหน้าที่
แต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าจะสามารถให้ประกันตัวได้หรือไม่
คือภาพบรรยากาศเนี่ยเป็นภาพเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์แน่นอนสารปิดทำการ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถนำตัวผู้ชุมนุมทั้งหมดไปส่งสารได้
แต่ว่าทางนี้ก็จะพยายามหามรือกันกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะอนุญาตให้สามารถประกันตัวได้ในชั้นสอบสวนหรือเปล่า
จากนั้นก็มีสอสอของพักเพื่อไทยครับทั้งนายประเสริฐจันทรรวงทอง
เลขาธิการพักเพื่อไทย นายสมคิดเชื้อคง นางสาวอรุณี กาศยานนท์โฆษกของพรรค
แล้วก็เก่งการุณโหสกุลสสพักเพื่อไทยเดินทางไปเหมือนกัน
เพื่อใช้อภิษฎของสสเนี่ยเข้าไปพบกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหกคนนะครับ
นายประเสริฐเลขาธิการพักเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางเข้าไปนะฮะบอกว่าวันนี้
นะฮะเป็นตัวแทนของพักเดินทางมาหามรือกับเจ้าหน้าที่เพื่อขอยื่นประกันตัวผู้ชุมนุมทั้งหกคน
ที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้นะแล้วก็บอกว่าเตรียมหลักทรัพย์แล้วก็ทนายความมาเพื่อหารืออีกทีนึง
อีกทั้งหากเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวก็จะขอเจรจาใช้สิทธิ์ความเป็นสสในการขอประกันตัว
ส่วนตัวไม่เห็นด้วยที่ตำรวจนั้นจะจับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุม
เพราะว่าผู้ร่วมชุมนุมนั้นก็เป็นเพียงนักศึกษานะแล้วก็เป็นเยาวชนด้วยบางส่วน
แล้วก็ยังไม่ได้เข้าข่ายจะก่อให้เกิดความรุนแรง
อีกทั้งการชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ที่มีกรอบเวลาในการเลิกชุมนุมอย่างชัดเจน
และที่สำคัญเนี่ยก็เป็นไปตามหลักสากล ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมีการจับกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมแบบนี้นะฮะ
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุม หก คนก็คือนายกรกฎแสงเย็นพันธ์ นายวสันต์กลั่นถาวร นายศิรภพพุ่มพึ่งพุทธ นายณวัฒน์เลี้ยงวัฒนา นายพานุพงษ์จาดนอก และนายณัชนนท์พยัคฆ์พันธ์
โดยทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกันหรือการกระทำอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย
ตามความในมาตรา เก้า ประกอบมาตรา สิบเอ็ด แห่งพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพัน
ทั้งนี้ไม้พานุพงศ์ถูกตำรวจสนหัวหมากนะครับจับกลุ่มพร้อมแจ้งข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
โดยไม้เนี่ยถูกควบคุมตัวที่ย่านรามคำแหงนะครับ
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อมีมวลชนจำนวนนึงนะครับไปให้กำลังใจไหม
และไม่พอใจที่ตำรวจนั้นจับกลุ่มตัวไม้ครับ
แต่ไม้ก็ทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุม
จากนั้นตำรวจก็ส่งตัวเขาไปที่ตชดภาคหนึ่งครับ